เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งเอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แฮชแท็กขอความเป็นธรรมให้กับน้องสาวเธอด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
เธอเล่าแบบนี้บอกว่าน้องสาวเนี่ยปกติแล้ว
ทำงานอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เพิ่งกลับบ้านไปที่บึงการได้แค่หนึ่งวัน
แล้วมีเพื่อนชวนออกไปกินส้มตำ

เพื่อนเป็นนกต่อเอาสาวคนนี้เอาเหยื่อคนนี้
ไปให้เพื่อนอายุสักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี สี่ถึงห้า คนนะคะ
รุมตบรุมถีบรุมจิกผมแล้วเอาหัวไปกดน้ำด้วย
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
แล้วก็มีคำถามตามมาว่าตำรวจไปแจ้งความแล้ว
ตำรวจบอกว่าเอาผิดได้แต่ลงโทษไม่ได้
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ดิฉันหาคำตอบให้แล้ว

กูแท้กูไม่รู้แน่กูจนสั่นกูแล้วกูอยากบอก
อยู่ตอนนี้ เอาลาเอาลาสู ปวด ตัวรวมเนาะ สี่คน ศูนย์จนตันนะตอนนี้
บอกไว้ต่อกูจะตายสิ นนมึงเปียก

มาอาบ ลงอาบเลย

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เอ่อ

บอกว่าน้องสาวเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับบ้านที่บึงการได้เพียงวันเดียว
ตำกันปรากฏว่าเอาผู้หญิงคนนี้ไปให้ผู้หญิงสักประมาณ สี่ถึงห้า คน
อายุอนามก็สักประมาณ สิบสี่สิบห้า ปีดูจากภาพนะ
รุมตบแบบนี้รุมติดจิกผมแบบนี้แล้วเอารองเท้าไปตบหน้าแบบนี้ค่ะ
พอจังหวะหนึ่งน้องก็คือโดนกระชากมาลงน้ำ
ลงน้ำยังไม่พอนะเอาหัวไปกดน้ำ
น้องก็ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนเอาชีวิตรอดด้วยการว่ายน้ำหนีไป
แบบนี้เนี่ยนะคะทีนี้คำถามเนี่ยมันเกิดขึ้นว่าเอ๊ะ
พี่สาวเขาถามมานะบอกว่าเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเอาผิดได้แต่ลงโทษไม่ได้จริงหรือไม่
จริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามีคำตอบ
แต่เอาล่ะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะคะ
โพสต์คลิปนี้ระบุข้อความใจความหลักก็คือ
น้องสาวถูกรุมทำร้ายสี่ต่อหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากผู้โพสต์พาน้องสาวกลับบ้านต่างจังหวัด
ก็คือจากบางบัวทองมาที่บึงกาล
จากนั้นมีเพื่อนของน้องอีกคนบอกว่าจะไปทานส้มตำกัน

พอกินเสร็จเพื่อนคนดังกล่าวพาไปที่อ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง

แต่พอไปถึงก็ไม่เห็นใคร
น้องสาวก็เลยบอกว่าขอตัวกลับบ้านก่อน
แล้วจู่ก็มีกลุ่มเด็กผู้หญิงกลุ่มนี้ค่ะ
อายุสักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี สี่ คน
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็บอกว่า
คือบอกกับน้องสาวบอกแบบนี้บอกว่า
ลูกพี่กูสั่งมาไม่จัดไม่ได้หรอก

จากนั้นพอพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บ
ก็รุมทำร้ายค่ะจนกระทั่งน้องตกน้ำ
แล้วก็รุมทำร้ายอีกเป็นครั้งที่สองนะ
หลังจากนั้นเพื่อนคนที่พาไปเนี่ย
ก็พาน้องมาส่งที่บ้าน
คนโพสต์สอบถามคนที่พาไปก็คือเพื่อน
ถามว่าทำไมน้องสาวเนี่ยคือสภาพสะบักสะบอมแบบนี้

เพื่อนบอกว่าบอกเขาไว้แล้วว่า
ถ้าพาไปแล้วจะทำอะไรห้ามรุมนะ
ซึ่งแสดงว่าอันนี้คุณมีการเตรียมการไว้ก่อน

เพื่อนแสดงว่ารู้แต่บอกว่า

ผู้โพสต์ก็บอกว่าน้องสาวที่ถูกรุมทำร้ายจริงแล้ว

อาศัยอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนานแล้ว

ก็ถูกเพื่อนพาไปทำร้ายแบบนี้
หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความที่

สพโซ่พิสัยเนี่ยนะคะตำรวจก็ติดตามทุกคนเนี่ย

แต่แต่แจ้งบอกว่าเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปี
สามารถเอาผิดได้แต่เด็กไม่ต้องรับโทษ
และให้คนเป็นแม่ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ส่วนเด็กสาวที่ถูกทำร้ายมีอาการเส้นเลือดในสมองอักเสบ
ปอดบวมช้ำทั้งร่างกาย
ร่างกายช้ำไม่พอสภาพจิตใจก็บอบช้ำย่ำแย่
น้องเนี่ยคุณผู้ชมค่ะนอนร้องไห้ทั้งคืน
ภาวะด้วยนะกลัวกับการที่จะอยู่คนเดียว
เอาล่ะแต่ว่าได้มีการนำตัวน้องมาพักรักษาที่บางบัวทอง
ขณะที่กลุ่มเด็กที่ก่อเหตุไม่จบนะยังมีเยอะอีกค่ะ
ส่งข้อความมาเยาะเย้ยด่าทอข่มขู่อีกด้วย
แต่ว่าเอาล่ะคำตอบเบื้องต้นที่ตำรวจบอกว่า
เอาผิดได้แต่ลงโทษไม่ได้เนี่ยคือไม่ใช่นะ
ตำรวจมีหน้าที่คือรับแจ้งความแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
จะบอกว่าเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีคือคนที่ก่อเหตุ
อายุไม่ถึงสิบแปดปีแล้วมารุมทำร้ายร่างกายแบบนี้
เอาผิดได้แต่ไม่ต้องรับโทษคือไม่ใช่นะ
คุณมีหน้าที่แจ้งความคุณก็รับแจ้งความไป
หน้าที่จะบอกว่าโดนลงโทษแบบไหนอะไรยังไง

ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องอายุสิบสี่สิบห้าแน่นอนนะคะอาจจะเข้าสถานพินิษฐ์

แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับศาลนะคะถ้าจะบอกว่าอย่างนั้นคือไม่ใช่นะ

บางคนนะเยาวชนนะอาจจะเกิดความฮึกเหิมก็ได้
อายุไม่ถึงสิบแปดแสดงว่าฉันไปตบใครก็ได้สิไม่ได้นะ
นั่นสิเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ข้อกฎหมายไว้เป็นความรู้ด้วยนะคะ